ดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้เรื่องในห้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เราก็มีบทเรียนกันมาเยอะทีเดียวนะคะ

แต่เหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
กับผู้สูงอายุที่เราพาท่านไปห้าง
แล้วก็ปล่อยให้ท่านใช้บันไดเลื่อนแต่เพียงลำพังนะคะ
แต่ว่าในกรณีที่เกิดขึ้นนี้ช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ

แล้วถ้าเกิดมีคนมาช่วยไม่ทันเนี่ย

คุณยายก็เดินมาจะขึ้นบันไดเลื่อน

คุณยายก็คิดอยู่เอ๊ะจะขึ้นดีหรือไม่ขึ้นดี
สุดท้ายคุณยายก็ขึ้นบันไดเลื่อนไป

อาจจะเสียการทรงตัวทำให้คุณยายหงายหลัง

ตำรวจนายนี้เขามาตรวจร้านทอง

ลองคิดดูถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาช่วยเนี่ย

มันก็คงจะยากไปอีกแบบนึงนะคะ
เพราะว่าท่านก็คงจะลุกขึ้นมาไม่ทันนะคะ

มีคนวิ่งมาช่วยกันหลายคนนะคะ
งั้นก็อาจจะถึงตอนที่มันสุดทาง

นี่แหละค่ะก็เป็นอุทาหรณ์เอามาฝากนะคะ
ว่าลูกหลานต้องช่วยกันดูแล

ถ้าเราปล่อยให้ผู้สูงอายุท่านขึ้นบันไดเลื่อนลำพังนะ
แล้วต้องขอชื่นชมในตำรวจท่านนี้ด้วยนะคะ

เป็นตำรวจจราจรแต่ยังไม่ทราบชื่อและยศค่ะ

ก็เอามาฝากค่ะคุณยายปลอดภัยค่ะ
คุณยายอายุประมาณเจ็ดสิบปีนะคะ
ท่านก็เดินไม่ค่อยถนัดด้วยค่ะ